ถือว่าเป็นฝันร้ายของเจ้าของห้องที่ปล่อยห้องเช่าเป็นคอนโดแถวสุธิศาลนะฮะ
เป็นผู้หญิงเป็นเจ้าของห้องให้ฝรั่งคนหนึ่ง

ใช้ชีวิตอยู่ยังไงในสภาพห้องแบบนี้

เออลมจับไปเห็นห้องแบบ
อยู่ยังไงทำไมขยะเต็มไปหมดเลยอะ

ขวดนงขวดน้ำอะไรล่ะ
กระดาษทิชชู่เต็มไปหมดเลยนะฮะ
นี่คือสกปรกมากครับมีทั้งขยะถุงพลาสติกกระดาษทิชชู่เกลื่อนห้องไปหมดเลย

เห็นแล้วสยองมากฝุ่นก็เยอะเขาบอกว่าเดินไปก็จามไป
แผ่นพื้นกระบวมเตียงนอนก็มีคราบเลอะทั่วไปหมดเลยนะฮะ
เจ้าของห้องไปโพสต์คลิปและภาพลงในเฟซบุ๊คแฉพฤติกรรมของคนไปเช่า
ก็เป็นนุ่มอเมริกันกับแฟนสาวซึ่งเป็นคนไทยชื่อว่าแอนไปเช่าอยู่
กลับทำห้องเลอะเทอะค้างค่าไฟอีกสี่พันสุดท้ายก็หนีหายไป
ค่าไฟก็ไม่จ่ายห้องก็เละแบบนี้นะครับ
เจ้าของห้องพักให้ข้อมูลบอกว่าคนเช่าคนดังกล่าวเนี่ยมาเช่าห้าเดือนแล้ว
แล้วก็ทำผิดสัญญามาหลายครั้งเช่นไม่จ่ายค่าน้ำไม่จ่ายค่าไฟ
นิติบุคคลของคอนโดเองก็แจ้งเตือนหลายครั้งนะก็เลยขอให้ย้ายออก
แต่ว่าชาวต่างชาติขออยู่จนถึงสิ้นเดือนพอทางขอ
ทางเจ้าของห้องขอกุญแจห้องคืนก็กลับไม่มาตามนัดเงียบหายไป
คุณผู้ชมแล้วภาพที่เห็นคือภาพนี้ครับ
คือคอนโดเขายังใหม่อยู่เลยนะคะใหม่ฮะ
หลังจากเกิดเรื่องก็เลยต้องไปแจ้งความครับตำรวจก็แนะนำว่าให้ไปฟ้องสารแพ่งเอา
ถ้าเกิดว่าจะเรียกค่าเสียหายเขาตำรวจก็ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวัน
เพราะว่าถือว่าเป็นการผิดสัญญาเช่ามันเป็นทางแพ่ง
คือทางแพ่งเนี่ยเอาผิดอะไรมากไม่ได้ก็ต้องตามคนเช่ามาชดใช้เงินนะ
ถ้าเกิดเขาจะใช้ไม่ใช้มันก็เป็นเรื่องของมันใช้เวลาครับ ในการเรียกค่าเสียหายคืนมานะครับค่ะ ค่ะ
เห็นใจนะเห็นใจเจ้าของห้อง แล้วก็มีลักษณะแบบนี้เยอะนะ
คนไทยซื้อห้องลงทุนเอาไว้ปล่อยเช่าแล้วก็มีฝรั่งชาวต่างชาติคนจีนอะไรอย่างนี้มีเยอะ
แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกกรณีที่จะเป็นแบบนี้แต่มันก็ไว้ใจไม่ได้เหมือนกัน
คนไทยเองทำคนไทยด้วยกันก็มีเหมือนกัน นะครับ ใช่ค่ะ